ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทางน้ำตากรณีที่ขับรถชน
ว่าจะเยียวยาทางฝั่งผู้เสียหายทุกทุกทางเขาบอกแบบนี้แล้วว่าเบื้องต้น
ก็ได้มีการเยียวยาไปแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งตัวเขาเองตอนนี้กำลังใจดีขึ้น
เพราะว่าได้รับกำลังใจจากครอบครัว
และเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
พากันส่งข้อความแสดงความเห็นใจ
และให้กำลังใจผ่านโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรสาวกะละแมพัชรศรีนะคะ
ที่บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
เพิ่งจะทราบข่าวหลังปฏิบัติธรรมเพิ่งออกจากวัด
ก็ส่งกำลังใจให้กับดีเจพิธีกรรุ่นน้อง

ขณะที่บุ๋มปนัดดาซื้อเจ๊สั่งลุยของเรานะคะก็ออกมาคอมเมนต์ว่า
ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและพี่รู้ว่าน้องไม่ได้ตั้งใจแน่นอน
แล้วมันจะผ่านไปเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นโน้ตเชิญยิ้ม
ดีเจแมนพัฒนพลลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนโชลดา
ตลกหญิงร้อยล้านตุ๊กกี้สุดารัฐ
พิธีกรนักแสดงสาวคนเก่งโอปอลปณิสราก็มานะคะ
กรณีนี้เราพูดถึงในส่วนที่เป็นกำลังใจคนสำคัญของดีเจเช้านะคะ
ส่วนเรื่องคดีความผิดถูกอย่างไรก็ปล่อยให้เป็นขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไปก็แล้วกัน
คือเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่งพูดอย่างนี้เถอะ
เพราะว่าภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็มีหลายมุมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
รวมไปถึงล่าสุดมันจะมีภาพจากกล้องหน้ารถมาด้วยนะคะ
ก็ลองพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันนะคะกับเรื่องกฎหมายเดี๋ยวลองดูกัน
ตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากพยานบุคคลที่มันสำคัญแล้วสำคัญยิ่งกว่าก็คือกล้องวงจรปิด